ดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ

แล้วเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว
เหมือนกับหนุ่มวัยสี่สิบแปดคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา

คุณผู้ชมดูสภาพสถานที่เกิดเหตุ

ทั้งคนขี่และรถมอเตอร์ไซค์
มุดอยู่ใต้สิบล้อแบบนี้ค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายภัยบูลกัญญาสนนะคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอสีเขียว

ก็โดนเหยียบจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างแล้วก็เครื่องยก
ในการที่จะนำร่างของนายภัยบูลออกมาจากใต้ท้องรถสิบล้อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกสะพานคลองชลประทานบ้านโพสีตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
โดยถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนสายบ้านโปร่งแคร์บ้านโพศีค่ะ
เกิดตอนเก้าโมงเช้านี่เอง
ไปถามนายอำนวยภูโอบคนขับรถบรรทุกสิบล้อเขาบอกว่า
เขาก็ขับมาจากตัวเมืองกาลสินนะมุ่งหน้าผ่านทางบ้านโปร่งแคร์
จะไปรับทรายที่ท่าทรายพอขับมาถึงที่เกิดเหตุ
ลักษณะเนี่ยมันเป็นแยกก่อนที่จะถึงสะพาน
เขากำลังจะเลี้ยวขวาไปเส้นเรียบคลองชนรับประทานอยู่แล้วค่ะ
เขาบอกอยู่อยู่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายอะ
ขี่พุ่งมาด้วยความเร็วแล้วมุดเข้าไปที่ถังน้ำมันใต้ท้องรถของรถเขาเลย ครับ
เขาตั้งตัวไม่ทันจริงเหมือนมุดเข้ามาหาเขา

แล้วก็เลยกลายเป็นว่าล้อหลังไปทับร่างผู้ตายค่ะ
เข้ามาเลยบ่ไง มาบ่เบรกครับมาผมมาเลยรถผมกับกะขามจนขามเล่นเหลี่ยมนะครับ รถเนี่ยมาที่นี่ล่มไถมา
ส่วนแม่ของนายภัยบูลผู้ตายนะคะ
เห็นสภาพลูกแล้วเนี่ยโอ้โห

ต้องมีคนคอยช่วยเขาบอกใช้แอมโมเนียเลยนะคะ
เพราะว่าจะเป็นลมตลอดเวลาเสียใจมาก
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายนอนอยู่บ้าน

แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าลูกออกไปหาใคร
จนกระทั่งอยู่มีเพื่อนบ้านวิ่งมาหาบอก
แม่ลูกถูกรถชน โอ้โห ใจนึงก็ไม่กล้าเชื่อ ครับ

เนี่ยค่ะซุดเข่าอ่อนแบบนี้เลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีการสอบสวนคนขับรถบรรทุกอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเรื่องของสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย